วันนี้หมอไก่จะพาสายมูไปสารเจ้าที่ขึ้นชื่อที่ปังมากแห่งหนึ่ง
และตั้งใจดูให้ดีมีคำตอบอยู่ในนั้นนะคะ

หมอไก่พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้ออ่างศิลาจังหวัดชลบุรีค่ะ
สิ่งแรกที่ที่เรามานะคะก็คือเราจะไหว้ที่องค์ฟ้าดินนะคะ
หรือว่าชื่อจีนว่าทีตีแปะบ้อนะคะ
ซึ่งก็จะมีเสาฟ้าดินนะคะแล้วก็จะมีแผ่นป้ายนะคะให้เราไหว้ค่ะ
ก็คือเป็นการไหว้เพื่อให้ท่านเปิดทางสวรรค์นะคะ
เพื่อที่ว่าจะได้มาขอพรกับองค์เทพเจ้านาจาและองค์เทพเจ้าทุกองค์ที่ศาลเจ้านาจาซาไทจื้อค่ะ
เมื่อหมอไก่วาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณหมอไก่นะคะ
ขึ้นไปที่วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมกันเลยค่ะ
แนะนำว่าให้ขึ้นไปที่ชั้นสี่ก่อนนะคะ เพื่อไปไหว้กับองค์เทพที่สูงสุดของที่นี่ค่ะ

ทางฝั่งของจีนนะคะก็คือเชื่อว่าท่านเป็นองค์ที่สูงสุดนะคะ
คือท่านเป็นองค์ที่เหมือนสร้างสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วมีเคล็ดลับไหมคะว่าเวลาที่มาไหว้อะค่ะ

ส่วนใหญ่นะคะก็คือเกี่ยวกับการขอลูกค่ะ
ขอลูกแล้วก็ขอเกี่ยวกับสุขภาพ
แล้วจุดนี้ค่ะแล้วไปตรงไหนต่อนะคะ
ถ้าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่องค์เต่าบ้องหงวงกุงนะคะ
และองค์นี้นะคะก็คือองค์เต่าบ้อหงวงปุงนะคะ
หรือว่าเป็นพระมารดาแห่งดวงดาวนะคะ
ถ้าขอพรจริงๆท่านก็คือเหมือนเป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตาค่ะ
ขอให้เราดวงดีขึ้นประสบความสำเร็จ

อันนี้ก็คือเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ อ๋อ

ค่ะก็คือตามหลักศาสนาพุทธเลยค่ะ

แล้วชั้นนี้นี่คือเทพองค์ไหนท่านเป็นประธานนะคะ
ค่ะ ก็คือจะเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ
ซึ่งท่านเป็นราชาสวรรค์นะคะ
ส่วนใหญ่นะคะก็คือจะขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานค่ะ
อ่าเราไหว้เง็กเซียนฮ่องเต้แล้วนะคะ

ก็คือแนะนำให้เป็นองค์ไทยอีกนะคะ
ซึ่งโก่งไทยอิกนะคะก็คือจะเป็นพระอาจารย์นะคะขององค์นาจารย์
ถ้าขอพรก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับงานเหมือนกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นสองค่ะ
ซึ่งที่ชั้นสองนี้นะคะก็เป็นที่ประทับนะคะ
ขององค์ดาจาซาไทจื้อนะคะซึ่งเป็นองค์ประธานของสารเจ้าแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือองค์นาจาซาไทจื้อนะคะ
ก็คือท่านจะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและชัยชนะนะคะ
ถ้าแนะนำนะคะก็คือให้ไหว้จากองค์นี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ก็คือเป็นองค์ที่ท่านสำเร็จสูงสุดนะคะก็คือเป็นปางเก้ามังกรค่ะ
เอาแล้วอย่างเวลาวิธีการที่เราจะมาไหว้
ก็คือถ้าอย่างด้านบนวิหารอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะไม่ได้ให้จุดธูปนะคะ
ก็คือสามารถยกมือแล้วอธิษฐานไหว้ได้เลยค่ะ
แล้วอย่างเวลาที่เขาจะเอาของมาถวายอะค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะคะก็คือจะเป็นน้ำแดงลูกอมท็อฟฟี่นะคะ
ไข่ไก่ต้มอะค่ะแล้วก็ประทัดผ้าแพร่สีแดงอย่างนี้ได้ค่ะ
และอย่างเวลาที่เราเข้าวัดไทยส่วนใหญ่เราจะชอบแบบบนบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ

ส่วนใหญ่อาจจะแนะจะแนะนำว่าให้ให้บนเป็นทานมังสวิรัติค่ะ
ปางนี้นะคะจะเป็นปางที่ท่านประสูติเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะขอเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจการเรียนอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเราสามารถขอเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จได้ทุกทางเลย ค่ะ

ปางนี้นะคะก็คือเป็นองค์นาจาเช่นกันนะคะ
ก็คือเป็นองค์นาจาปางปราบมารนั่งบัลลังก์นะคะ
ซึ่งสังเกตได้ว่าท่านจะมีหน้าหลายหน้านะคะ
แล้วก็มีมีมือหลายมือนะคะแล้วก็มีอาวุธที่ครบค่ะ
และนี่ก็คือเป็นปางปราบมารนะคะ
ซึ่งต่างจากเมื่อกี้ก็คือปางนี้จะเป็นปางที่ยืนนะคะ
ก็คือพร้อมที่จะลบละค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปางออกศึกนะคะ
ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดเหมือนที่ที่คบกันเป็นแม่ทัพนะคะ
และนี่ก็คือเป็นปางสำเร็จนะคะ
ก็คือจริงเป็นปางที่ท่านสำเร็จเลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือเป็นปางที่ท่านรับตำแหน่งแม่ทัพสวรรค์นะคะ
หรือว่าเรียกชื่อจีนว่าตรงตัวห่วงสวยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ
ซึ่งชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีองค์ประธานใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็คือเป็นพระกสิติคันโพธิสัตว์นะคะ
หรือว่าชื่อจีนชื่อว่าองค์ตีจังอวงค่ะ
จริงๆท่านก็คือจะเป็นองค์พระโพธิสัตว์ที่เหมือนโปรดสัตว์ในนรกอะค่ะ

ก็คือเพื่อที่ว่าไหว้ถึงบรรพบุรุษอะค่ะ
ก็คือเหมือนให้ท่านช่วยดูแลบรรพบุรุษของเขาอะค่ะ

เขาจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่นิยมทำมากเลย
นั่นก็คือการแก้ปีชงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ พาไปดูว่าวิธีการแก้ปีชงนี่คือทำยังไงนะคะ
และในจุดนี้นะคะก็คือเป็นจุดจำหน่ายธูปเทียนค่ะ
ซึ่งในชุดแก้ปีชงนะคะก็จะมีใบเทียบแดงนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นฮูขององค์ไทยสวยนะคะ
แล้วก็จะมีทูบเทียนนะคะแล้วก็ส้มค่ะ
และนี่คือจุดที่สองนะคะก็คือเมื่อเราได้ไปซื้อชุดแก้ปีชงมาแล้วนะคะ
เราก็ต้องมาเขียนชื่อนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ

แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นเขียนใบเทียบแดงนะคะ
แล้วเมื่อเรากรอกทั้งสองใบเสร็จแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็จะไปจุดถัดไปก็คือเป็นจุดของการแก้ปีชงค่ะ
ซึ่งเมื่อเรานำของมาแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาที่จุดนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการยกถวายกับท่านนะคะ
เมื่อเราถวายเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปจุดเทียนนะคะทางด้านนู้นนะคะ
แล้วก็จุดทูบนะคะเมื่อเราปักเทียนเสร็จก็มามานั่งอธิษฐานตรงนี้นะคะ
เมื่อเราปักทูบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำน้ำมันตะเกียงนะคะ
แล้วก็ไปเทที่ที่ตะเกียงค่ะ
แล้วหลังจากที่เราได้จุดทูบจุดเทียนแล้วก็อ่านเทียบแดงแล้วอะค่ะ

ก็คือเจ้าหน้าที่จะเตรียมชุดที่ไหว้เทียบแดงนะคะ ที่เราเขียนชื่อกับใบฮูเพื่อที่ว่าจะนำไปปัดตัวนะคะ
ซึ่งในขั้นตอนในการปัดตัวก็คือจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แนะนำในการท่องปัดตัวนะคะ
ในปีนี้เราจะปัดทั้งหมด สิบสาม ครั้งค่ะ
ใบที่เราจะนำกลับบ้านนะคะก็คือเป็นหูขององค์ไทยสวยเอี๊ยะนะคะ
แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นยันขององค์เต่าบ้อนะคะ
แล้วก็จะมีส้มนะคะเพื่อนำกลับไปรับประทานนะคะ
ใบนี้นะคะก็คือเป็นใบเทียบแดงนะคะ
ซึ่งเราจะนำไปฝากไว้ที่วิหารขององค์ไทยสวยเอี๊ยะค่ะ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่คัดเนื้อหามาแบบเนื้อเนื้อเน้นเลยค่ะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดชนบุรีนะคะต้องมาขอพรที่ศาลเจ้าที่นี่ให้ได้
รับรองว่าเฮงปังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

เย่เอาอย่าดูเพลินนะคะรีบตอบคำถาม

ถามไปว่า เทพเจ้า
ซึ่งเป็นเทพเจ้าประธานในวิหารชั้นที่สามของศาลเจ้า
น่าจะสาไทยจื้ออ่างศิลาชื่อเทพองค์ใด
และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
เหมือนมีคนตอบได้เอ๊ะเหมือนมีคนตอบแต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ถ้าอยากรู้คำตอบเข้าไปตอบกันใน เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเลยจ้า ครับ